ท่านผู้ชมครับ ไปดูคลิปนี้หน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดค่ะนะเด็กวัยรุ่นผู้หญิงโอ้โห
เขาตบตีกันคือความจริงฝ่ายน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย

อยู่ดีรุ่นพี่มาถึงเนี่ยใส่ใหญ่เลยนะเดี๋ยวไปดูนะฮะ

ตีเขาแล้ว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

นี่ฮะครูมา
ดีกับเขานะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลละออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
คาดว่าคนที่เข้ามาตบเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่
ค่ะ ก็ตามภาพนั่นแหละนะครับ
น้องที่เสียหายเนี่ยคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งของโรงเรียนแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปหาน้องมานะได้เจอคุณตาของน้อง
อายุแปดสิบปีแล้ว คุณตาบอกว่าเมื่อวานนี้
ตอนเย็นหลานสาวเนี่ยกลับมาจากข้างนอก
มาถึงบ้านเพื่อนก็แยกย้ายกันไปนะ
หลานไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังจนเช้านี่แหละ
ตาก็เลยไล่ถามจนรู้ความนะครับ
แล้วก็พาไปแจ้งความแล้วที่สพน้ำเกลี้ยง
ส่วนเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายนะครับ
อยู่ชั้นมหนึ่งบอกว่าเมื่อวานนี้อยู่กับเพื่อน
นั่งเล่นกินขนมกันอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนในโรงเรียน
แล้ววัยรุ่นผู้หญิงสี่คนซึ่งยืนยันว่าไม่รู้จัก
ขี่จักรยานยนต์เข้ามามากันสองคันแล้วก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ

เห็นท่าไม่ดีก็ถูกเนี่ยฮะไล่ตามจับแล้วก็ถูกทำร้าย
มีเพื่อนไปบอกครูแล้วครูก็มาห้าม
น้องที่ถูกทำร้ายที่เราคุยด้วยบอกว่าคาดว่าสาเหตุ
น่าจะมาจาก เพื่อนของน้อง นะเพื่อนของน้องเคยทะเลาะกับกลุ่มเนี่ยแหละ ใช่
ทีนี้ไม่รู้ว่ายังไงอยู่ดีเนี่ยมาลงที่น้องทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย

เขามาหาเรื่อง แล้วเพื่อนอีกคนนึง ก็เลยนัดเขามาตบ

แล้วทำไมไปทักไปทายไปท้าทายกัน
เขาผิดกันกับเพื่อนแล้วก็มาลาม
แต่กลุ่มนั้นเนี่ยเคยทำร้ายเพื่อนมาก่อนแล้วเหรอ อ๋อ ค่ะ

ทำร้าย ได้สองสามวันที่แล้ว

แต่ว่าอยู่เป็นคนกันทรารมย์

เป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานเฉยๆครับ
ผมก็ไปแจ้งไปกับผู้ใหญ่ตอนเช้านี่
ไปกับผู้ใหญ่แล้วไปแจ้งความแล้วนะฮะ

ต่อให้เป็นคู่กรณีจริงเลยก็ไปทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่ไปทำร้ายเพื่อนของคู่กรณี
ท่านผู้ชมครับสาวมือตบในคลิปเนี่ย
เขาไล่ตามหากันจนเจอนะฮะ
เจอในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็มักจะโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่ไป
ตบตีวัยรุ่นสาวคนอื่นอยู่บ่อย

แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วยลักษณะเหมือนกับประกาศศักดา
ดีเลยค่ะตำรวจน่าจะได้เห็นศักดานี้แล้ว
นี่ยี่สิบสองมิถุนายนโพสต์ภาพนี่

ขยายปอดตามแทบไม่ทันอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วเคยโพสต์เยาะเย้ยคู่อริ

เอาหมวกตำรวจมาสวมใส่

นี่ฮะก็ไม่รู้ว่า
จะเอาหมวกใครมาก็ไม่รู้

อืมแต่ผิดกฎหมายนะอะไรยังไงก็ไม่รู้
ล่าสุดทางภูมิกับการสพน้ำเกลี้ยงนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนพดลช่วยบุญท่านบอกว่า
เด็กหญิงผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วนะครับ
แต่ว่ายังเป็นการลักษณะลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน

ที่ถูกทำร้ายเนี่ยยังไม่ประสงค์ถึงขั้นแจ้งความเอาผิดดำเนินคดี
อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะตามคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ยกัน

โอ้โห คือน้องมีปัญหาใครน้อง ไล่ตามไปตบเขาไปทั่ว

คืออันนี้ตามคู่กรณีมาแล้วต้องตามผู้ปกครองมาด้วยนะคะ

ว่าบุตรหลานเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วต้องช่วยกันดูแลอืม